เรื่องหนึ่งค่ะที่ลำปางเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยเอามีดไปทำร้าย
พนักงานปั๊มน้ำมันเพื่อที่จะชิงเงินสด
ถุงเงินสดเนี่ยกวาดเงินไปได้ประมาณแสนกว่าบาทนะคุณผู้ชม

หรือคนที่รู้ความเคลื่อนไหวภายใน
เพราะว่ารู้หมดเลยว่าจะต้องไปตรงไหน

ที่อยู่บริเวณปากทางเข้าหมู่บ้านศรีหมวดเกล้า

ก็คือจุดที่คาดว่าคนร้ายจะปีนรั้ว
หลบหนีออกจากหลังปั๊มน้ำมัน

เจอเป็นหยดเลือดอยู่เต็มพื้นไปหมดเลย
แล้วมีคนเจ็บคนเจ็บเนี่ยคือนายภัยรัฐชาจุหวัน
เป็นเพื่อนร่วมงานก็ต้องรีบนำตัว

แล้วจากการสอบถาม นายภัยรัฐ เป็นคนนำเงินสดเนี่ย
จากที่เก็บได้จากการเติมน้ำมันเนี่ยนะคะ
ถุงจะเอามาเก็บไว้ในตู้เก็บเงิน
แล้วตู้เก็บเงินนี้มันอยู่หลังปั๊มน้ำมัน

คือนายภัยรัฐผู้บาดเจ็บเขารับหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้ว

ให้เป็นคนที่รวบรวมเงินและเงินไม่ใช่น้อย

ใช่เอาถุงเงินมาห้าถุง
ทีนี้จังหวะที่นายภัยรัฐกำลังจะเอาถุงเงินมาเก็บ
จู่ก็มีคนร้ายผู้ชายคนหนึ่ง
สวมเป็นหมวกไหมพรมเลยนะปิดบังใบหน้า
แล้วเอามีดมาทำร้ายนายภัยรัฐ
แล้วจากถุงเงินห้าถุงเอาไปได้สี่ถุง
ถุงรวมแล้วเงินอยู่ในนั้น หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
คนร้ายวิ่งหนีไปหลังปั๊มเลยค่ะ
ซึ่งตัวนายภัยรัฐคนเจ็บเนี่ยนะคะก็พยายามที่จะร้องให้คนช่วย
แล้วก็มีคนมาช่วยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
นายภัยรัฐบอกว่าตอนที่คนร้ายเข้ามาเนี่ยนะ
คือผมพยายามที่จะยกแขนซ้ายบัง

ก็เลยโดนฟันฉับเข้าที่แขนแล้วบาดแผลดุ
ดูสิคะคุณผู้ชมโอ้โหบาดแผลเวอะหวะเลยนะคะ
บอกว่าอีกนิดเดียวนะคุณจะถึงห้องสำนักงาน

จะถึงอยู่แล้วก็ถูกคนร้ายมาชิงเงินไปได้เอาฟังเสียงเขาเล่าหน่อยฮะ

ครับผมมันมาปุ๊บผมเห็นเห็นเงาแต่คือเราไม่เอกใจ

นี่เขาจำได้แค่นี้ว่าใส่หมวกไอ้โม่งเสื้อดำนะคะ

แล้วก็คนร้ายก็หลบหนีไปถ้ำกลางความมืดนะครับ
ทีนี้เมื่อเช้าค่ะตำรวจสพเขลังนคร
แล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานห้าลำปาง
มีชุดสืบสวนเข้าไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ

บอกว่าเขาสงสัยว่าผู้ที่ก่อเหตุ
ไม่รู้ว่าเป็นคนในหรือว่าอาจจะเป็นอดีต

เพราะว่ารู้ความเคลื่อนไหวของการเอาเงินไปเก็บ
จริงการเอาเงินไปเก็บไว้ในตู้เซฟ

ใช่ทีนี้จะต้องเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวภายใน

คือตำรวจบอกว่าคนร้ายน่าจะมาซุ่มรออยู่ที่บริเวณโกดัง

แล้วก็ปีนรั้วปูนหลบหนีไปทางด้านหลังปั๊ม
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ

คือถ้าเกิดคนร้ายปีนไปพร้อมถุงเงินสี่ถุง

แต่ว่าน่าจะมีคนมาจอดรถรอรับเพื่อหลบหนี
ดังนั้นตำรวจบอกว่าอาจจะไม่ได้ทำคนเดียว

ตำรวจก็จะสืบหาต่อไปนะคะ